ไปมุดไปลอดต้นโพยักษ์ว่ากันว่าถ้าทำแบบนี้แล้วจะมีแต่ความเป็นสิริมงคล

เนาะแค่นี้ก็รู้สึกดีแล้วอะ
ที่นี่นะฮะเขาเรียกสั้นว่าวัดนาตุ้ม

ส่วนต้นโพที่ผมพูดถึงคือต้นโพต้นนี้

เขาบอกว่าสาธุสาธุชีวิตจะดีขึ้น

อยู่หมู่สองตำบลบ่อเหล็กลองอำเภอลองจังหวัดแพร่
ทุกวันเลยนะฮะชาวบ้านที่มาในพื้นที่บริเวณตรงนี้
จะต้องมาที่ต้นโพยักษ์ที่มีขนาดสิบสองคนโอบ
ต้นโพนี้ลักษณะพิเศษมันเป็นโพรง
คนสามารถเดินก้มลอดหัวเข้าไปได้
มุดเข้าไป ย่อลงไปหน่อยก็สามารถมุดเข้าไปในต้นนี้ได้แล้วนะ
ทำแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างที่ผมบอก
ต้นโพเนี่ยมีอายุยาวนานอยู่คู่กับวัดนาตุ้มเนี่ย

คนเท่าคนแก่เขาบอกต่อกันมาบอกคนในหมู่บ้านว่า
นี่ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ก็เห็นต้นโพต้นนี้อยู่หน้าวัดโดดเด่นเป็นสง่าแล้ว
คิดดูแล้วกันคนเท่าคนแก่เขาบอกว่าตอนเด็กเขาก็เคยเห็นแล้วอะ
ก็คิดดูแล้วกันว่ามันจะอายุเยอะขนาดไหน

ใช่ประมาณหลายร้อยล้านปี

คุณผู้ชมฮะไปถามท่านนี้บ้างดีกว่า
อาจารย์วงดิลกกัญจายนันเป็นวิทยากรประจำหอศาสตราวุธแสนเมืองฮอม
ซึ่งมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์ของบ้านนาตุ้ม
เล่าว่าต้นโพต้นนี้เป็นต้นโพที่อยู่คู่กับวัดทุ่งก้างบอกไฟ
หรือวัดนาตุ้มเก่าเห็นไหมมีหลายชื่อมีหลายชื่อแล้วนะ

ต้องตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะ
ขอให้สมหวังขอให้สมหวังขอให้ชีวิตดีมีแต่ความเป็นสิริมงคล
และจะลอดด้านไหนไม่ใช่อยู่ๆคุณนึกจะมุดจะลอดเข้าไปก็เข้าไปได้เลย

ดูทิศดูทางสิครับเขาบอกว่าต้องลอดทางด้านตะวันตก
เข้าไปตรงนั้น แล้วออกมาทางด้านทิศตะวันออก ค่ะ
อารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นพระอาทิตย์ที่เพิ่งส่องสว่างออกมาอะไรแบบนี้ไง
อีกทั้งในช่วงสงกรานต์แบบนี้ชาวบ้านในละแวกนั้นก็นิยมที่จะมาที่วัดแห่งนี้
แล้วก็ไม่ลืมแล้วฮะที่จะมาดูที่ต้นโพต้นนี้แล้วก็มามุดมาลอดตรงโพรงต้นโพ
เพื่อความเป็นสุริมงคลรับสงการ
เสริมสิริมงคลด้วยการลอดใต้ต้นโพแบบนี้งั้น